ไม่รู้ชื่ออะไรแต่เขาบอกว่าเขามาจากการเวลา

จะมาทำภารกิจฆ่าเจ็ดชั่วโคตร

ท้องเรื่องท้องเรื่องมาแปลกนะ
แปลกมากแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ไปดูหน่อยครับไปดูอาการของผู้ชายคนนี้หน่อย
แต่ท่าทางก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ปกติแล้วครับ

พยายามจะฟังว่าเขาพูดพูดอะไรมาจากไหนไปไหนก็ไม่รู้
แต่ภารกิจเขาน่ากลัวนะเดี๋ยวจะมาฆ่าเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยนะ

หน้าวัดธรรมปัญญาอำเภอเมืองนครนายก
มันเป็นถนนแล้วก็ทางโค้งไปเนี่ย
รถมันก็ขับมาเร็วเดี๋ยวเกรงว่าจะโดนรถชนเป็นอันตรายไป

ไปคุยกับเขาแล้วดูซิว่าตำรวจจะคุยกับผู้ชายคนนี้

สู่พระนครแห่งต้นเพลิงนามว่านครนาย
โบราณละครโบราณโบราณ เจ้าเขาดงเถอะแบบนี้อร่อยดี
ฟังแล้วคงจะคิดได้ว่าเขาคงเป็นผู้ชายสติไม่สมประกอบหรอกครับ
นะถามไปถามมาก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วครับ
นะฮะแล้วก็มีการส่งเครื่องส่งสัญญาณอะไรรหัสมอสต่างนานาให้ดูด้วยว่า

มีอะไรต่างนานาอุปกรณ์เขา
สุดท้ายตำรวจก็นำตัวชายคนนี้ไปที่โรงพัก

เนื่องจากว่าในตัวเขาไม่มีเอกสารระบุตัวตนว่าเป็นใครมาจากไหน
นะแล้วก็จับใจความที่พูดไม่ได้หรอกคุณผู้ชม
ก็น่าจะเป็นชายสติไม่สมประกอบแหละครับ
แต่ด้วยความเป็นห่วงก็ต้องเอาไปที่โรงพักก่อน ใช่

กังวลอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ

เขาจะไปฆ่าคนตายหรือเปล่าไงก็ต้องเอาตัวไปเก็บไว้ก่อนดีกว่า นะครับ เออ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าพระนครแห่งต้นเพลิง ใช่ ใช่คนแบบนี้ต้องดูแลใกล้ชิด นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำอะไรยังไงได้